มีคำกล่าวถึงอาชีพของคนไทยโคราชซึ่งเป็นอาชีพแต่ดั้งเดิมว่า
ไทยโคราชตีหม้อตีมีดซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีวิถีของการตีมีด
ให้เห็นอยู่ที่บ้านลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาที่เป็นภูมิปัญญาจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย
ได้ถ่ายทอดส่งต่อกันมา มีการปรับเปลี่ยนวิธีการ
หรืออุปกรณ์การตีมีดบางขั้นตอนเพื่อให้ได้มีดสำหรับใช้งานตรงตามความต้องการในปัจจุบัน
ที่เน้นเป็นเครื่องมือทางเกษตรกรรมพื้นบ้านเช่นการดาย่า ฟันฟืน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน